คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ขับรถชนต้นไม้แต่ปรากฏว่าไม่ได้เสียชีวิตจากการชนต้นไม้
มีร่องรอยของกระสุนนะคะเข้าที่หลังด้วย
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้
จากการตรวจสอบนะคะตำรวจบอกว่ารถเก๋งคันนี้เนี่ย
เหมือนกับขับมาแล้วก็เจอว่ามีด่านตำรวจเขาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ก็เลยกลับรถแล้วก็หนีด่าน
ตำรวจก็ตามสิ ครับ ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ตาม
แล้วก็รถคันนี้เหมือนกับถอยชนตำรวจด้วยไง
แล้วก็ขับไปอย่างนี้ค่ะตำรวจเขาบอกว่าเขายิง
เขาตั้งใจยิงไปที่ล้อ แต่กระสุนไปเข้าที่กันชนด้านท้าย ครับ
แล้วก็ทะลุขึ้นไป แล้วมันทะลุขึ้นไปโดนหลังเนี่ยค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะพ่อของผู้เสียชีวิตเขามาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะ
นายธนูสินอาธิเวศอายุห้าสิบปี
พ่อของนายธนากรอาทิเวศอายุยี่สิบปี
ออกมาเรียกร้องค่ะคนที่ทำให้ลูกชายเสียชีวิต
มาแสดงความรับผิดชอบพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมลูกชายขับรถออกไปหาเพื่อนที่มหาวิทยาลัย
ช่วงกลางดึกเวลาประมาณตีหนึ่งคาบเกี่ยวไปจนถึงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ลูกชายขับรถประสบอุบัติเหตุไปชนต้นไม้ข้างทาง
ในพื้นที่เทศบาลตำบลแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบ
แล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับนายพัทธดลมหานินหรือเจมส์
แต่ผลการชนะสูตรคุณหมอบอกว่า
นอกจากนายธนากรจะมีบาดแผลจากอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ขาซ้ายหักเนี่ยนะคะ
ที่หลังมีรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระสุนเนี่ยทะลุปอดหัวกระสุนฝังอยู่ที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็ได้รับแจ้งว่านายธนากรถูกยิงเพราะขับรถหนีด่านตรวจของตำรวจสภ.วารินชำราบ
คล้ายกัน อยู่โรงพยาบาลแรกเนี่ยก็บอกว่ามีรู แล้วก็มีคราบเขม่า ครับ แล้วก็พอ แพทย์นิติเวชเขาผ่าพิสูจน์ก็เจอหัวกระสุนนั่นแหละครับที่ว่า
คนที่ทำร้ายลูกนั่นแหละ ลงโทษ ตามที่เขาทำผิด
ถ้าทำผิดก็ให้เขา ชดใช้ความผิด
เนี่ยค่ะจากการตรวจสอบนะคะก็ทราบว่าเวลาประมาณตีหนึ่งของยี่สิบเจ็ดธันวาคม

สภ.วารินชำราบตั้งจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ที่ด้านหน้าแฮปปี้รีสอร์ท
ถนนนิวาสวิถีอำเภอวารินชำราบ
มุ่งหน้าเข้าอเมอุบลราชธานี
ก็มีรถยนต์ของนายธนากรนะคะขับต่อแถวจะต้องผ่านด่านตรวจ
แต่นายธนากรตัดสินใจกลับรถ
วกรถย้อนกลับไปเลยหนีด่านตรวจ
สิบตำรวจโทวัชรวิทย์บุญเดชกับตำรวจอีกนายหนึ่ง
ก็เลยไปยืนขวางหน้ารถเพื่อไม่ให้หลบหนี
แต่รถของนายธนากรพุ่งเข้าใส่จนเจ้าหน้าที่ต้องกระโดดหลบอะค่ะ

หลังจากนั้นครับก็ขี่รถจักรยานยนต์สองคันขับไล่ตามไป
ไล่ตามไปจนถึงหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
สิบตำรวจโทวัชรวิทย์จอดขวางที่บริเวณท้ายของรถ
ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งอีกคนหนึ่งไปจอดดักหน้า
ไม่ให้หลบหนีเลยนะจอดดักหน้าดักหลังเลย
พร้อมทั้งแจ้งให้คนขับลงมาจากรถ

ถอยรถไปชนรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจโทวัชรวิทย์จนล้มคว่ำ
แล้วก็พยายามที่จะเบี่ยงหัวรถหลบหนีอีกครับ
สิบตำรวจโทวัชรวิทย์ก็เลยใช้ปืนพกที่พกไปคือขนาดเก้ามมเนี่ยยิงสกัด
เขายิงไปที่ล้อหนึ่งนัดแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันไปถูกกันชนด้านหลัง
ซึ่งตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้นะครับว่ากระสุนทะลุขึ้นไป
ไปที่เบาะหลังแล้วไปถึงที่บริเวณด้านหน้าซึ่งเป็นคนขับแล้วก็
หลังของนายธนากร ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ขับรถตามไป ยิงเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกัน หลังจากนั้นเนี่ยนายธนากรก็ขับรถหนีแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุไปพุ่งชนต้นไม้ แล้วก็ติดอยู่ที่ซากรถ ค่ะ
กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างทั้งสองคนออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
แต่ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เป็นข้อกล่าวหากระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนลงไปร่วมกันสอบสวน
กับพนักงานสอบสวนของสพวารินชำราบ
เพื่อให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสของรูปคดี
แล้วก็เชิญครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาคผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะก็กำชับด่านตรวจทุกด่าน
ให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเห็นว่ามีการกระทำความผิดในการหนีด่าน
ให้ใช้เทคโนโลยีในการติดตามจับกลุ่ม
แล้วค่อยไปติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีภายหลัง
คือไม่อยากจะให้มีการไล่ตามแบบเอาเป็นเอาตายอะไรแบบนี้

กลัวจะมีผลเสียกับตำรวจแล้วก็ประชาชนด้วย
แต่บางมุมนะเขาก็บอกว่าถ้าแค่ตั้งกล้องเอาไว้
แล้วไปตามจับทีหลังอะเอาแล้วคนเมาก็หายเมาแล้วไง
เป่าก็ไม่เจอ เป่าก็ไม่เจอแล้วไง

หลังจากที่สิบตำรวจโทวัชรวิทย์ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
พ่อของนายธนากรก็ยอมรับว่าสบายใจขึ้น
ไม่รู้สึกคลุมเคลือเหมือนช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ส่วนการดำเนินคดีอยากให้มีคณะกรรมการฝ่ายอื่นเข้ามาร่วมสอบสวนด้วย
จะได้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องของงานศพ
จะมีการหารือกับครอบครัวของเพื่อนลูกชายที่เสียชีวิตด้วยกันนะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการยังไงกันต่อไปดี
เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เคยพบหน้าสิบตำรวจโทวัชิระวิทย์
มีแค่พ่อแม่ของสิบตำรวจโทวัชิระวิทย์ที่มาร่วมงานศพ
แล้วก็มาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตำรวจที่เป็นคนยิงไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่เคยไปร่วมงานศพหรืออะไรเลยนะคะ